คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูรีวิวทะลุล้านหน่อยค่ะ
คนดูเป็นล้านวิวเลยนะเป็นการรีวิวบ้านพักครู
แต่ว่ามันก็สะท้อนอะไรหลายอย่างเหมือนกัน
คือเขาบอกว่าในห้องน้ำเนี่ยความจริงมันเรียกว่าห้องปลดทุกข์ใช่ไหม
เข้าไปแล้วจะมีความสุขแต่คุณครูเขารีวิวไม่มีความสุขเลย
หวาดระแวงด้วยและระหว่างรีวิวเจออะไรบ้างอับดูพร้อมกันค่ะ วันนี้มารีวิวบ้านพระครูนะคะ สภาพก็ นี่คือซ่อมแซมไปแล้ว หนึ่งรอบ นี่ก็จะเป็นห้องครัวอยู่กันสองคนนะคะผู้หญิง ต่อไปจะเป็น
ไม่เคยมีความสุขกับการเข้าห้องน้ำเลย
ทุกครั้งที่เข้าไปจะมีแต่ความหวาดระแวง
กรก็กรละล็อกอัตโนมัติอยากล็อกก็ล็อก ไม่อยากล็อกก็ไม่ล็อกนะ
อ้าว ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ค่ะ อ้าวหลุดค่ะหลุด ออกไม่ได้ทำไง หนูออกไม่ได้ โอ้ กูไม่น่ารีวิวเลย โอ้ตายตาย พังพังหมดแล้ว ตายตาย โอ้ยตายตาย

คุณผู้ชมคะเนี่ยรีวิวบ้านพักครู
ดูค่ะแล้วกลายเป็น ทำยังไง คุณครู ต้องเอาตัวรนี่คือ ซ่อมแซมไปแล้ว
ดออกจากห้องน้ำให้ได้คลิป

คือสภาพที่เห็นเนี่ยมันก็สะท้อนความเป็นอยู่ของอาชีพ
ดูนะคะหน้าบ้านหลังบ้านเนี่ยเป็น ยังไง แต่ว่าไอ้ จุดพีคก็นี่คือซ่อมแซมไปแล้ว
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปก็คือห้องน้ำนั่นเองค่ะ กินได้
เข้าไปก็กลัวเห็นสภาพใช่ ไหม กลัว ว่าจะมี ตัวอะไรนี่ก็ จะเป็นห้องครัวอันนี้
ปิด ไม่ได้บ้าง แล้วตอน ปิดล็อกได้เอาพอจะเปิดเปิดออกไปจะมีแต่ความ หวาดระแวง
เปิดไม่ได้ อีก ดึงแรงก็มือจับหลุดออกมาแบบนี้ จนต้องเอา นิ้วเนี่ยทุก ชนิด ประตูนิ่ง
ค่อยแบบแงะประตูออกมาค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ย
ชาวเน็ตเขาชมกันเป็นล้านวิวภายในหนึ่งวันนะแล้วก็คนมาคอมเมนต์เยอะ
บอกว่าโอ้โหจากรีวิวบ้านพักครูกลายเป็นวิธีเอาตัวรอดเมื่อติดอยู่ในห้องน้ำ
บางคนก็บอกว่าอันนี้บางคนบอกตลกแต่ว่ามันไม่ตลกนะ
มันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตความเป็นอยู่ของครู
จะมีหน่วยงานที่ไปดูแลให้ครูมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ไหม
ครับแล้วมันเกี่ยวกับสุขอนามัยด้วยนะครูไม่กล้าเข้าห้องน้ำแล้วจะขับถ่ายอะไรกันยังไงนะฮะ